แต่ว่าตอนนี้ในประเทศไทยคุณผู้ชายหลายท่านเริ่มวิตกกังวลเริ่มหวาดกลัว

เป็นโพสต์โพสต์หนึ่งพาดหัวมาประมาณสักห้าคำแต่ทำเอาขนหัวลุกเลย

เออเขาบอกว่ามันจะไม่ขันมันจะมีผลกับสมรรถภาพทางเพศของผู้ชาย
เออคนอ่านก็เฮ้ยจริงหรือเปล่า

ผู้ชายก็แบบเฮ้ยจริงหรือเปล่ามันมีผลอันนี้มันเรื่องใหญ่มากนะ

เรื่องนี้มาจากนายแพทย์วิทยาวัฒน์นายแพทย์วิทยาวัฒน์เนี่ยเป็นอดีตหมอของโรงพยาบาลเกาะลันตาจังหวัดกระบี่
เรารู้จักในนามจ่าพิชิต

บอกว่าเรื่องฝุ่นละอองที่กำลังลอยฟุ้งทั่วเมืองหลวงเนี่ยนะ
นอกจากส่งผลต่อปอดแล้วเนี่ยรู้หรือไม่ว่ามันยังมีผลต่อหลอดเลือด

การสัมผัสสูดดมเข้าไปจะทำให้เส้นเลือดเสื่อมสภาพ
เปราะแข็งหรือตีบตันเกิดไวขึ้น

ซึ่งมีงานวิจัยชัดเจนว่าคนที่สูดดมเข้าไปเยอะแล้วเนี่ย
แล้วเมื่อเส้นเลือดมีปัญหาจะส่งผลต่อการแข็งตัวของอวัยวะเพศได้นะครับ

คือการแข็งตัวของอวัยวเพศเนี่ยมันเกิดจากเส้นเลือดค่ะ

คุณหมอวิทยาวัฒน์ยังโพสต์ติดตลกในท้ายด้วยว่า

ก่อนที่คนกรุงจะนกเขาไม่ขันกันหมด
อันนี้แหละเชื่อว่าหลายคนน่าจะตื่นตัวขึ้นมาทันทีเลย

จากที่รู้สึกว่าเออมันก็แค่ฝุ่นไม่ต้องใส่หรอกหน้ากาก

บางที่มันหมดไงหาไม่ได้

ถ้าคุณสูดเอาฝุ่นละอองเข้าไปมาก
คุณผู้หญิงก็จะเสี่ยงกับการแท้งลูกได้เช่นเดียวกัน
คนที่ตั้งคันอยู่ระวังนะครับ

วิจัยของมหาวิทยาลัยยูท่าในสหรัฐพบว่า
ลพิษทางอากาศทำให้ผู้หญิงที่ตั้งคันเสี่ยงต่อการแท้งลูก
พอกันกับการที่คุณสูบบุหรี่
โดยเฉพาะถ้าใครตั้งคันในช่วงของสามเดือนแรกต้องระวังให้ดี

ก็ต้องระมัดระวังกันเลยแหละคือเป็นไปได้ช่วงนี้อยู่บ้านไปเลย
ใช่ครับใครที่ตั้งคันอยู่นะอย่าเพิ่งออกมาดีกว่า
ต้องทำให้ฝนตกเอาฝนตกลงมาอย่างที่เราทำอยู่คือฝนเทียม
ช้าล้างฝุ่นละอองในอากาศลงมา
นายสุรสีกิติมณฑลอธิบดีกรมฝนหลวงก็ออกมาบอกว่า
ช่วงบ่ายของวันนี้แหละจะใช้เครื่องบินคาซ่าสองลำ
ขึ้นบินทำฝนหลวงที่ฉะเชิงเศร้า
เพื่อทำให้ฝนมันพัดฝุ่นลงมา
แล้วก็เอาเมฆมาตกในกรุงเทพแล้วมันจะตกประมาณช่วงค่ำของวันนี้
เพราะลมอยู่ฝั่งนั้นพัดมาแล้วก็มาตกในกรุงเทพ
หลายคนก็ถามไงว่าอ้าวทำไมต้องอ้อมไปทำแบบฉะเชิงเซาด้วย
ทำกรุงเทพไปเลยไม่ได้เหรอจะได้ตกตรงไปเลย
มันก็จะลอยไปที่อื่นไงนะฮะ
ส่วนที่อย่างที่มิ้นบอกทำไมถึงไม่ทำฝนหลวงในกรุงเทพโดยตรง
มันมีข้อจำกัดอยู่ สาม ประเด็นก็คือ
พื้นที่กรุงเทพชั้นในห้ามบินตามเงื่อนไขการบิน
พื้นที่รอบกรุงเทพมหานครมีผลผลิตทางการเกษตรไม่ต้องการฝน
สภาพอากาศในกรุงเทพมีความชื้นต่ำไม่ถึงหกสิบ
เลยต้องไปทำที่ฉะเชิงเซาแล้วให้มันพัดมา
เช่นเดียวกันกับกองทัพอากาศก็ช่วยแล้วตอนนี้ระดมกำลังแล้ว
สั่งให้เครื่องบินสองลำโปรยน้ำลดฝุ่นละอองในอากาศ
เพื่อบรรเทาความเดือบร้อนระยะเร่งด่วนในช่วงนี้
และปัญหาสำคัญที่คนกรุงต้องเผชิญอยู่ในตอนนี้ก็คือว่าแน่นอน
ขาดตลาดหลายร้าน ถูกต้อง คือหาซื้อไม่ได้เลยอะ
ตอนนี้พอรู้ว่าคนต้องการแล้วร้านก็เลยไปพากันไปซื้อมาแล้ว
ก็เอามาขายเพิ่มขึ้นและตอนนี้ขึ้นราคาแล้วด้วยแพงขึ้นด้วย
คือจริงตอนแรกก็แพงอยู่แล้วนะ ถูกต้องตอนนี้ขึ้นราคาอีกนะฮะ
ทางหมอที่ศิริราชแนะนำแบบนี้คุณผู้ชมใช้ผ้าขาวม้าสี่ชั้น
ไปซ้อนกันแล้วเย็บซ้อนกันก็ได้ผ้าขาวม้าสี่ชั้นซ้อนกัน
นะครับถ้าหาซื้อไม่ได้ ใช้ผ้าขาวม้าสี่อันซ้อนกันและเย็บ อาจจะหายใจลำบากหน่อย
แล้วก็ทำเป็นหน้ากากแบบนี้ก็ได้หรือถ้าไม่มีใช้หน้ากากอนามัยธรรมดา
ที่เป็นสีเขียวธรรมดาเนี่ยซ้อนกันสองอัน ก็พอไหวอยู่ ก็พอไหวอยู่
กันได้เหมือนกันนะครับส่วนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แนะนำแบบนี้
ใช้หน้ากากอนามัยธรรมดาธรรมดาซ้อนกันแล้วก็เอาเช็ดชู่เนี่ย
ไปอีกเป็นอีกหนึ่งชั้นป้องกันฝุ่นละอองได้เหมือนกัน
ดีกว่าไม่ป้องกันอะไรเลยถ้ามีอันเดียวใช้เทชชู่อีกชั้นหนึ่ง
ซ้อนเข้าไปค่ะนะครับทีนี้โลกออนไลน์โลกโซเชียล
เขามีวิธีการแก้ปัญหาฝุ่นละอองค่า พี เอ็ม สองจุดห้า
มาบอกเหมือนกัน เห็นใช่ไหม นี่ไงนี่ อันนี้มิ้นเห็นแล้ว เนี่ย
ร่วมกันสวดมนต์ไล่ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เออนะฮะ
โดยกลุ่มเฟซบุ๊คที่ชื่อว่า Google Chrome Thailand
แฟนเพจเขานัดหมายกันร่วมกันสวดมนต์ไล่ฝุ่นละออง
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบเจ็ด มีนาคมได้เหรอฮะ คืออันเนี้ยมินคิดว่าน่าจะเป็นการหยิกแกมหยอกมากกว่า
เพราะว่าถ้าใครจำได้ช่วงที่พายุโซนร้อนปลาบึกบุกบุกไทยอะ คือพลเอก
ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็มีการเหมือนกับว่าให้สวดมนต์ไล่พายุปาบึกอะจำได้ไหม ก็เลยเอามาแบบหยิกแกมหยอกไม่รู้จะใช้ คำว่าจิกกัดหยิกแกมหยอกเสียดสีกระทบกระทั่งหรือประชดประชันดี เออคนก็เลยเอามาล้อเลียนเออ เออคือก็อย่างที่บอกเขาให้เหตุผลว่าเดินตามรอยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จากการสวดมนต์ไล่พายุปลาบึกก็เลยเชิญชวนอย่างนี้ละกัน
สวดมนต์ไล่ฝุ่นละอองแล้วกันสุขภาพคนจะได้ดีขึ้นแบบนี้นะฮะ
สุดมีคนสนใจลงชื่อแล้วนะมิ้นไม่ธรรมดามีคนสนใจลงชื่อสวดมนต์ไปแล้วเนี่ย
กว่าหนึ่งหมื่นสามพันคน แต่มินคิดว่าน่าจะไม่มีใครไปไปสวดจริง ไม่หรอก
คืออารมณ์แบบว่า เออมันก็เหมือนเป็นกิมมิกอะ แต่วัยรุ่นเขาบอกว่า
แสดงว่าคนอกหักมากขึ้น คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว เพราะว่า
ขอทำนองด้วยสิ เออนี่ ฟีด เฟซบุ๊กเนี่ยเจออันเนี้ยเยอะมาก มันเป็นเพลง มันเป็น เพลง เยอะมาก
ก็บอกว่าขอโทษด้วยที่ความรักของผมมันทำให้คนอื่นเดือดร้อน
เพราะคำว่ารักของผมมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว ถูกต้องนะครับว่ากันไป